คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะ

ใช่คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแล้วงวดสุดท้าย

เอาไปดูนะคะไปส่องหน่อยแล้วกันนี่
กับเจ้านี้เลยฮายอาภพรค่ะ

เต็มเกือบหนึ่งแสนบาทจากเลขท้ายสองตัว

เผื่อจะมีดวงนะคะจากการเสี่ยงโชคเหมือนกันเนี่ย
ไปส่องตัวเลขขันน้ำมนต์จากงานบุญสักหน่อย

พอโพสต์คลิปดังกล่าวไปค่ะเหล่านักเสี่ยง
ที่นอกจากจะเข้ามาอนุโมทนาบุญสาธุแล้ว
ยังมีการตีตัวเลขจากเทียนนะ
ภายในขันน้ำมนต์อีกด้วยคุณผู้ชม

โชคใครโชคมันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่รู้ใครจะได้ใครจะเสียนะงวดหน้านี้
หมายถึงว่างูสองตัวอยู่ในอ่างหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ